หากจำกันได้ย้อนกลับไปหนึ่งสัปดาห์พอดิบพอดีเลย

เกิดเหตุเรือที่คลองแสนแสบระเบิด
ใช่ค่ะตรงท่าวัดเทพลีลา ใช่ครับ

แต่ว่าตอนนี้ทางปตทก็ออกมาย้ำนะครับ
นายสมเกียจเมสันทสุวรรณผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทปตทนะครับ
บริษัทครอบครัวขนส่งใช้เป็นเชื้อเพลิง
สำหรับเดินเรือด่วนสาธารณะในคลองแสนแสบ
เป็นโครงการที่ทำร่วมกับปตทมา ห้า ปีแล้วนะครับ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็มีราคาถูก
ซึ่งถ้าหากรั่วไหลก็จะระเหยหายไปได้ในอากาศ
นี่เป็นคำยืนยันฟังเสียงกันหน่อยครับ
เชื้อเพลิงทุกอย่างเนี่ยมี มีคุณสมบัติที่ต่างกัน
นั้นการดูแลรักษาการ การใช้งานเนี่ยต้องมี ต้องมีความเข้าใจมัน
แล้วก็แล้วก็ปฏิบัติตามข้อกำหนดแล้วก็ข้อควรระวังอย่างถูกต้องนะครับ
ซึ่ง ถ้าเกิดเราใช้ปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง
แล้วก็มีการตรวจสอบอย่างอย่างเต็มอย่างดีเนี่ยนะครับความปลอดภัยก็จะสูง
และมีการระบุนะครับว่าส่วนใหญ่ที่เรือโดยสาร
เพราะว่าเรือโดยสารในคลองแสนแสบ
ภาครัฐเขาต้องการให้ลดควันดำ
จากเดิมที่ใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงแล้วปล่อยควันดำ
อกจากนี้เมื่อรั่วไหลจะเกิดคราบปนเปื้อนในแม่น้ำ

จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานและมีความแน่นหนา
และต้องได้รับการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ
เพราะมีความเสี่ยงที่ก๊าซอาจจะรั่วไหลได้
หากอุปกรณ์จัดเก็บไม่ได้มาตรฐานนะครับ
อกจากนี้หากเติมหรือใช้ไม่ถูกต้อง
เขย่าหรือถังเก็บรั่วก็จะมีปัญหาเช่นกัน
ส่วนกรณีเรือโดยสารในคลองแสนแสบระเบิดนั้น
ยังต้องรอสรุปสาเหตุก่อนนะครับเพราะว่าปตท.เพียงแค่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับก๊าซนี้เท่านั้นนะครับ